ส่วนความคืบหน้าคดีดังนะคะเป็นคดีที่พันตำรวจเอก
นายแพทย์สุพัฒน์เลาหะวัฒนะนะคะซึ่งเป็นอดีตแพทย์อรุรกรรมนะคะ
ของโรงพยาบาลตำรวจได้หลบหนีไปหลังจากที่ก่อเหตุฆ่าแรงงานชาวพม่า
และฝังไว้ภายในไร่ของตัวเองในจังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ว่าศาลได้ตัดสินเมื่อปี สองพันห้า
ให้ประหารชีวิตซึ่งในช่วงของการอ่านคำพิพากษา
ตำรวจนายนี้นะคะไม่ได้อยู่คือหลบหนีไป
ตำรวจพยายามที่จะติดตามตัวมาดำเนินคดีล่าสุดเจอตัวแล้วนะครับ

ทางด้านไทยได้ประสานพม่าส่งตัวนายแพทย์สุพัฒน์
ซึ่งหนีโทษประหารจากศาลจังหวัดเพชรบุรี
คดีฆ่าและฝังแรงงานชาวพม่าค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมชายเดชแพร
ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับสื่อมวลชน
ซึ่งก็คือไทยรัฐทีวียืนยันว่า
ตำรวจพม่าสามารถจับกลุ่มนายแพทย์สุพัฒน์
ลาหะวัฒนะหรือหมอสุพัฒน์
เป็นอดีตอายุระแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ
หลบหนีคำพิพากษาประหารชีวิต

ในคดีการหายตัวไปของสองสามีภรรยา
และคดีร่วมกันฆ่าแรงงานพม่า

จับกลุ่มตัวได้ที่เมืองมะละแหม่งรัฐมอนค่ะ
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก
ต้องรอความชัดเจนอีกครั้งว่า
จะมีการส่งตัวผู้ต้องหาเข้ามาทางใด
แต่หากส่งตัวกลับมาทางชายแดนแม่สอ

เพราะว่าระยะทางไม่ถึงสองร้อยกิโลเมตร
ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้นะคะ
บอกว่าชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบุรี
รายงานว่าได้สะกดรอยตามบุคคล
ใกล้ชิดหมอสุพัฒน์ไปถึงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
จากนั้นได้ใช้ช่องทางทางธรรมชาติ
ข้ามไปยังชายแดนประเทศพม่า
เพื่อไปพบกับหมอสุพัฒน์ค่ะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

ได้ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของพม่านะคะ
ให้ช่วยควบคุมตัวหมอสุพัฒน์ได้สำเร็จ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการประสาน
ขอให้ส่งตัวกลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายในไทยนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่ด่านถาวรสะพานมิตรภาพไทยพม่า

ประชาชนทั้งสองประเทศตอนนี้ยังข้ามไปมาหากันนะคะ